นี่ก็มีความคืบหน้าจับได้แล้วนะสาวประเภทสอง

ที่ไปขึ้นรถของพี่ผู้ชายคนหนึ่ง

เขาบอกว่าที่ทำไปเพราะว่าต้องการทรัพย์สินไป
ไปขายแล้วไปดูแล พ่อที่ชรานะครับ
นี่แหละฮะกล้องวงจรปิดจับภาพรถเก๋งคันนี้ที่ผู้ชายคนนี้มาจอดนอนพัก
ริมถนนโรจนะขาเข้าอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วเอาอะไรไปบ้างเอาทรัพย์สินไปโทรศัพท์มือถือเงินเงินสด สองพัน บาทแล้วก็หนีไปใช่ไหมครับ
ล่าสุดตำรวจสภ.อุทัยนะครับควบคุมตัวสาวประเภทสองรายนี้ได้แล้ว
ชื่อว่านายทาดาอายุสามสิบสี่ปีตำรวจนำตัวออกจากห้องสืบสวนนะครับ
คันนี้นะฮะทะเบียนกรุงเทพมหานครพร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
นาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือนแล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุครับ
หลังจากชุดสืบสวนได้ติดตามไปเชิญตัวมาจากหอพักแห่งหนึ่ง
ที่ตะบนสามเรือนอำเภอบางปะอินผู้ต้องหาเนี่ยกำลังจะออกจากบ้านไปทำงานที่โรงงานนะครับ
สอบสวนแล้วสารภาพครับว่าก่อเหตุจริงเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงิน
นายทาดาผู้ต้องหาบอกว่าคืนก่อเหตุไปดื่มเหล้ามาจากร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ร้านเลิกก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
จากนั้นก็เห็นรถของผู้เสียหายจอดอยู่ริมถนนเลยวนรถกลับมาดูอ้าวเห็นนอนหลับนอนหลับ
ก็เปิดประตูรถเลยขโมยโทรศัพท์มือถือแล้วก็ขี่รถไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อ
ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับซึ่ง ตอนนั้นใกล้จะสว่างแล้วนะครับ
เกิดรู้สึกผิดขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมาดูผู้เสียหาย
จะเอาโทรศัพท์มาคืนเขาอ้างแบบนั้นนะแต่ผู้เสียหายตื่นแล้ว
โวยวายตกใจก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ยอมรับว่าทำเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบนะครับ
จะเอาของไปขายจะเอาเงินไปดูแลพ่อที่อายุมากครับ หนูตั้งใจเลยว่าหนูจะเอาโทรศัพท์ไปขายเพราะว่าหนูเงินเดือนไม่พอใช้จริงๆแล้วอย่างคือหนูต้องเลี้ยงพ่อพ่อหนูกับแก่แล้วเดินไม่ไหว
ที่หนูทำไปอาจจะเป็นเพราะสติด้วยแล้วก็ความเมาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ ทีมข่าวติดต่อไปยังผู้เสียหายนะครับจะถามเรื่องคดีความผู้เสียหาย
ก็บอกว่าสิ่งที่ผู้ต้องหาทำเนี่ยมันเป็นการตั้งใจและเป็นภัยต่อสังคม
ดำเนินคดียังไงก็ดำเนินคดีตำรวจก็เลยแจ้งข้อหารักทรัพย์
ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพานะในการก่อเหตุครับ ค่ะ